มีคนถูกจับเรื่องของจราจร
แล้วส่งตัวดำเนินคดีสองแสนคน

เราต้องสูญเสียไปห้าสิบห้าศพด้วยกัน
คุณผู้ชมนะฮะเอาติดตามผลรวมทั้งหมดหกวันที่ผ่านมากันก่อน
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ

สรุปสถิติอุบัติเหตุนะฮะ
เมื่อวานวันเดียว๑มกราคม๒๕๕๙
เกิดขึ้นแล้ว ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง

บาดเจ็บห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
สาเหตุส่วนใหญ่ยังคงเหมือนเดิมก็คือ
ดื่มแล้วก็ไปขับเมาแล้วขับนะฮะ

ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในเส้นทางตรงขับเร็ว
แล้วก็เกิดช่วงกลางคืนถึงตีสี่มากที่สุด

แล้วก็กลับดึกแล้วก็รถชนจนเสียชีวิตนะครับ
สรุปหกวันที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึง หนึ่ง มกราคม
ก็คือเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุรวม สามพันเจ็ดสิบหก ครั้ง
ผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดสามร้อยสิบเจ็ดศพ
แล้วก็บาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ รายด้วยกัน
โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
ยังคงเป็นกรุงเทพมหานครครองแชมป์ตัวเลขนี้
และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุด
ลงไปที่สงขราเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกตรวจยานพานะทั้งหมดกว่าหนึ่งล้านคัน
ที่ต้องสงสัยว่าจะทำผิดกฎจราจร

ดำเนินคดีมากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ส่วนใหญ่ก็เป็นรถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ขับรถโดยที่ไม่มีใบขับขี่นั่นเอง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ฐานะเป็นประธานก็แถลงข่าวของสปฐ.
บอกว่าประชาชนบางส่วนยังคงอยู่ระหว่างการเดินทางกลับ

มกราคมแล้วก็ต่อไปเลยฮะ

ก็ยังคงมีรถเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
สปฐจะดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจร
โดยมีการเปิดช่องทางพิเศษในช่วงของขาเข้ากรุงเทพ
เป็นการระบายรถปิดจุดเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ
เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ประจำจุดต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ควบคุมคนที่ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง

รวมทั้งต้องดูว่าคนขับขี่นั้นพร้อมไหม
ถ้าง่วงก็จอดแวะพักก่อนนอนก่อน

แล้วก็กำชับต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ให้ปลอดภัย
ที่ยังคงตกค้างอยู่บนถนนต่าง
หรือว่าสถานีขนส่งสนามบินท่ามเรือ
สถานีรถไฟทุกแห่งต้องไม่มีคนตกค้าง
แล้วก็กลับมาทำงานกันอย่างปลอดภัยทุกคนนั่นเองนะครับ